ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักสัปดาห์สองสัปดาห์

ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
เต้นอยู่น้องเบนเทน

ฮามากนะคะนี่แหละค่ะ

มันเทลงมาหาใหญ่มาก
แต่ย้ำแบบนี้ไม่ใช่เพราะน้องเบนเทนนะ
เดี๋ยวคนจะแบบว่าเฮ้ยน้องเป็นลำทำให้ฝนตกหนัก
ฝนก็ตกจนน้ำท่วมจริง

คุณผู้ชมเนี่ยเป็นคลิปเด็กชายตัวน้อยเต้นขอฝนเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปหลังจากนั้นเนี่ยนะคะอันนี้ สักประมาณสัปดาห์ได้ฝนก็ถล่มลงมาจริงๆแล้วก็มีการแซวกันในโลกออนไลน์เนี่ยว่าที่ฝนฟ้าตกลงมาเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องหรือเปล่าที่ไปเต้นรำขอฝนให้ฝนเนี่ยเทลงมาเทลงมาเทลงมา รู้จักกับน้องกันหน่อยค่ะผู้สื่อ

นั่งตำหมากอะลูกนะคะน้องเบนเทนเล่าว่าชอบศิลปะการร้องการเล่นการเต้นรำเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
คลิปที่เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลเนี่ย

ส่วนที่มีคนแซวเนี่ยก็คือแซวกันแหละ
เห็นตามภาพก็เลยแซวกันไปนะคะ

ว่าผู้สื่อข่าวไปคุยแล้วน้องพูดว่าอะไรบ้าง
แล้วก็รัมกว่ายายชอบผมว่าข้าวมันตาย
กลายเป็นคนดังทั่วภาคอีสานแล้วตอนนี้
ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักน้องเบนเทนแล้วค่ะ
เริ่มดีใจครับ
ดีใจโตขึ้นมาเนี่ยเราอยากเป็นอะไรฮะเนี่ย
อยากเป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์งานแต่งอาจารย์เรียกขวัญครับ ครับ อ๋ออาจารย์เรียกขวัญอะไรพวกนี้เนาะ อาจารย์เรียกขวัญอาจารย์
อาจารย์ทำขวัญแบบตามงานบุญงานอะไรอย่างนี้นะ ใช่และเนี่ยภาพเนี่ยก่อนจบผู้สื่อข่าวบอกว่าน้องเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม

น้องอยากเป็นอาจารย์ทำขวัญ
เราไม่ค่อยเห็นเด็กยุคนี้สมัยนี้ที่แบบว่ากินหมากอยากเป็นหมอทำขวัญอะไรแบบนี้เออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ
เออเบนเทนเจ๋งมากอะแต่เบนเทนอย่าลำบ่อยนะลูกนะเดี๋ยวฝนฟ้ามันจะมานะครับ หลายคนเป็น